พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของเยาวชนชายสองคนกันหน่อยนะคะ
อายุสิบห้าปีคนหนึ่งสิบหกปีคนนึง ครับ
เขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาโดนรถขับปาดหน้าก็เลยเสียหลัก
ไปชนท้ายกับกระบะแล้วก็ล้มอืมแต่มันไม่จบแค่รถล้มนะคะ

นี่ค่ะจะเห็นเลยว่าน้องยกมือไหว้ขอโทษปลกปลกแล้วอุ้ย
ไม่รู้วิ่งมาจากไหนถีบตัวลอยกระเด็นกอง
กับพื้นเลยต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์
ปติเหตุซ้ำซ้อนหลายเหตุการณ์อยู่เหมือนกัน
เริ่มแรกน้องสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ
แล้วลักษณะคือเสียหลักเสียหลักแล้วก็หลุดไปทางซ้ายไปเกี่ยว
เอากับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ขี่มาเลนข้างกัน
ซึ่งคนขี่เป็นผู้ใหญ่ซ้อนกันมาสองคนเหมือนกัน อืม
ทำให้มอเตอร์ไซค์สองคันเกี่ยวกันมาแล้วก็มาพุ่งชนท้ายกระบะที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ
ตรงมุมด้านซ้ายเนี่ยแล้วก็ล้มลงไปทั้งคู่
หลังจากที่ผู้ใหญ่สองคนที่ถูกรถของเด็กเกี่ยวมา

โกรธมากลงจากรถปุ๊บกระทืบเด็กปั๊บเลยค่ะ
ผู้ผู้ใหญ่สองคนนี้คือจักรยานยนต์ที่ถูกเกี่ยว
ที่ถูกเกี่ยวอะค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถกระบะ
ไม่ใช่เจ้าของรถกระบะค่ะลงจากรถปุ๊บกระทืบเลย
แล้วคือมากันสองคนเด็กก็มาสองคนต่างคนต่างแยกกันลุยอะค่ะ
เด็กก็คือยกมือไหว้ว่าผมขอโทษผมขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็ไม่ไหวนะโดนถีบตัวลอยกระเด็นกันไป
สุดท้ายชาวบ้านแถวนั้นต้องมาห้าม
นี่ค่ะ นี่นี่อีกมุมหนึ่งลองดูจังหวะนะคะ
นี่คือหนีมาเพราะโดนกระทืบไปแล้วอะค่ะ
รถล้มไม่พอโดนกระทืบซ้ำด้วยเนี่ยต้องวิ่งหนีมา
ส่วนในคนที่จะมากระทืบคนแรกพอคนนี้หนีมาใช่ไหม
ก็เดินกลับไปแล้วไปกระโดดถีบอีกคนนึงที่ยกมือไหว้เพื่อนตัวเองอยู่อะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งโอ้โหนี่ปากแตกไปหมดเลยค่ะ
ปากแตกเพราะว่ารถชนรถกระบะหรือว่า
โดนกระทืบค่ะโดนกระทืบค่ะ

จริงคือมีแผลทั้งที่หลังหน้าอกตามแขนเป็นรอยแดงไปหมดเลยนะคะ
ก็มีคนเอามีคนมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์เนี่ย
รูปนี้ไว้แล้วก็เล่าเรื่องราวอยู่ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดค่ะ

ถ้าลูกหลานโดนแบบนี้บ้างคุณจะรู้สึกยังไง

เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับน้องอะค่ะ

ได้คุยกับน้องคนแรกเขาบอกว่าเขาก็ขี่รถมากับเพื่อน
แล้วเขาโดนขับรถขับปาดหน้า
เขาก็เลยหักหลบไปทางซ้ายแล้วก็เลยไปเกี่ยวเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของคู่
กรณีแล้วก็อย่างที่เห็นตามกล้องวงจรปิดเลย
เขาบอกผมไหว้ขอโทษแล้วเขาก็ไม่ยอม
แถมเขาพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยว่ามึงเจอกับกูอีกแน่
ส่วนน้องอีกคนนึงนะคะตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน

เพราะอยู่ก็โดนรุมกระทืบไปค่ะ
แต่เบื้องต้นคุณพ่อพาน้องไปแจ้งความแล้ว
เพราะคุณพ่อบอกว่าโอ้โหผมยอมไม่ได้นะ
รับไม่ได้เลยเป็นผู้ใหญ่มารังแก่เด็กแบบนี้ได้ยังไง

ลองฟังเสียงพ่อน้องนะคะ
ลูกผมไม่พอนะครับ โทรเรียกเพื่อนมาอีกมาชี้หน้าด่าแล้วให้จำเอาไว้ว่าว่าเขาเป็นเด็กที่ไหน แล้วเดี๋ยวจะตามมาเช็คบิลอีกอะไรอีกอย่าง เงี้ยครับ ข่มขู่อีกครับแล้วเด็กเป็นเยาวชนอยู่กับพวกนั้นอายุต่างกันมากครับผม ผมอยากให้ตำรวจได้ ทำทัลักษณะข่มขู่ นบ
เอาไว้นะแล้วก็เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคดีทำร้ายเยาวชน
ผมเน้นเรื่องว่าทำร้ายเยาวชนเลยนะครับ
เพราะจริงๆตำรวจเวลาสอบปากคำนี่
ต้องมีสหวิชาชีพมาควบคุมมาดูแลด้วย
ทำร้ายเยาวชนผมยอมไม่ได้ครับ